ดูเรื่องของคนดีกันต่อนะคะแต่เป็นรุ่นจูเนีย
เป็นเด็กกระตันอยู่ให้คุณผู้ชมดูเพื่อที่จะให้กำลังใจไปพร้อมกันนะคะ
และตอนช่วงท้ายเนี่ยถ้าคุณผู้ชมดูแล้วโอ้โหทราบซึ้งใจน้องมาก
อยากจะช่วยเหลือเราก็มีช่องทางด้วยนะคะ
ไปรับจ้างทำงานทุกอย่าง
งานรับจ้างล่าสุดของเขาคือรับจ้างบวชหน้าไฟตามงานศพต่าง
ทำไมต้องทำงานหนักขนาดนี้ขนาดนี้ในช่วงปิดเทอม
เพราะเงินทั้งหมดที่ได้จะเอาไปให้คุณแม่
คุณแม่เป็นผู้พิการทางสายตา
และบวชล่าสุดได้เงินสามร้อยบาทให้คุณแม่หมดเลยนะคะ
โพสต์ภาพเด็กชายอายุสิบขวบเท่านั้นค่ะ
ภาพนี้เป็นภาพช่วงที่น้องปั่นจักรยานซ้อนคุณแม่

ข้อความเขียนระบุว่าสุดยอดเด็กชายคนนี้
เด็กปสี่ได้รับเงินจ้างจากการบวชเนรสามร้อย
ปั่นจักรยานพาแม่มากินก๋วยเตี๋ยวแม่ตาบอด
คือทำให้แม่ทุกอย่างหนูคือเด็กกระตันอยู่ที่สุด

ชื่อว่าเด็กชายชานุพงศ์คำขาวหรือว่าน้องน็อตอายุสิบขวบค่ะ
แล้วก็นางบุญแทนบุญสวัสดิ์อายุสามสิบเก้าปีคุณแม่
ซึ่งเป็นผู้พิการทางสายตานี่คือภาพที่เขาเห็นนะ
เขาก็ต้องสงสัยกันนะปกติต้องเป็นคุณแม่ปั่นนะ
และให้ลูกซ้อนเออมันเกิดจากตรงนี้แหละ
เขาก็ไปถามได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
คุณแม่ ข้อมูลของคุณแม่เป็นแบบนี้นะคะ
เป็นผู้พิการสิบกว่าปีแล้วเพราะอะไร

ถูกลูกหลงวัยรุ่นทะเลาะวิวาสใช้ปืนยิงใส่กัน
และถูกลูกหลงกระสุนมาโดนใบหน้าและดวงตา
บอดสนิทไปหนึ่งข้างก่อนนะ

ตอนนั้นเธอทำอะไรอยู่รับจ้างล้างจานอยู่ในร้านอาหาร
แต่มันพุ่งเข้ามาในร้านไงถูกลุกหลงนะ
หลังจากหายละข้างนึงนะ
กลับมาทำงานต่อสี่เดือนผ่านไปค่ะ
ตาอีกข้างจู่จู่เริ่มพร่ามัวก็เลยพาลูกชาย
มาอยู่ที่อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร
ก็คือข้างหนึ่งบอดข้างหนึ่งคือมองแบบเลือนลางมากอะ
ช่วงปิดเทอมถามถึงลูกบ้าง
คุณแม่บอกว่าช่วงปิดเทอมน้องน็อตเนี่ยจะรับจ้างทำงานบ้านทุกอย่างที่พอจะทำได้
เพราะว่าไม่อยากให้แม่ที่พิการทางสายตาจะต้องทำงานล่าสุดค่ะ
ไปรับจ้างบวชหน้าไฟได้เงินสามร้อยบาทให้แม่ทุกบาททุกสตางค์
ไม่ได้เก็บเอาไปซื้อของเล่นไม่มีเลยให้แม่หมดเลย
จากการสอบถามสามเณรน็อตทราบว่าสาเหตุที่มาบวชหน้าไฟอยากได้เงินไปให้แม่ทุกครั้งที่ได้เงินให้แม่หมดเลย
หากอยากได้อะไรค่อยไปขอแม่ทีหลังละกัน
ฟังเสียงสามเณรน็อตหน่อยค่ะ
ผู้สื่อข่าวถามว่าของเล่นน่ะอยากได้ไหม
ก็อยากได้ครับ แต่เดี๋ยวค่อยไปซื้อที่หลังก็ได้

โอ้ยดูแบบนี้แล้วใครอยากช่วยเหลือ
เอามามาดูช่องทางกันนะคะใครอยากช่วยเหลือค่ะ
ร่วมบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารออมสิน

เราขึ้นให้แบบนี้ขึ้นนานเลยค่ะขึ้นนานเลย
ไว้ก็ได้แคปไว้ก็ได้จดทันก็จดเลยครับ
ชื่อบัญชีนางบุญแทนบุญสวัสดิ์
เพื่อผู้เยาว์เด็กชายชานุพงศ์คำขาว
ผมว่าเหตุการณ์นี้นะเราช่วยได้ทั้งแม่ทั้งลูกนะ

แม่เขาก็ตามองไม่เห็นลูกก็ยังเด็กอีกนะ

แล้วก็คุณผู้ชมจะบอกว่าเป็นอภิชาตบุตรมากนะคะ